ไหมอะ ไม่รู้ เออไม่ได้ไม่ได้ เสียของใช่ไหม ใครวะ

ออกมาจากในห้องจัดเลี้ยงเลยนั่งอยู่แถวๆนั้นแหละ
คือพอเสร็จแล้วช่วงประมาณน่าจะสามทุ่มกว่าๆ

ทุกคนก็รับแขกเต็มโต๊ะ
และของชำร่วยเราก็ถือว่าเอ้ย ก็วางไว้
แต่ของชำร่วยนี้มันเป็นของที่มีมูลค่าคือเหรียญสิบบาท
ประมาณที่เหลือลูกสาวบอกมีประมาณสามแพ็คกว่าก็สามพัน
กว่าบาท เพราะมันเป็นมูลค่าสามารถไปแกะกล่องและใช้ได้เลย อืมอ๋อ